เขาเข้าไปตรวจค้นห้องนอนของพันตรวจเอกธิติสัน
หรือว่าอดีตภูมิกับโจ้แล้วไปพบหลักฐานนะฮะเป็น
อุปกรณ์เสพยาเสพติดแล้วก็ยาจำพวกรักษาการป่วยจิตเวช

ที่ห้าไร่ย่านรามอินทราของอดีตผู้กำกับโจ้
ที่ปรากฏตามภาพข่าวเนี่ยนะฮะ ก็เป็นบ้านพักผมกับ
โจ้จริงนะครับโดยมีรถยนต์หรูเนี่ยนะ
จอดไว้จำนวนมากนะครับซึ่งอยู่ระหว่างการขยายผลของรถยนต์ที่ว่า
เนี่ยนะฮะว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับส่วนการตรวจค้นห้องนอน
ไม่พบอุปกรณ์เสพยาเสพติดหรือว่ายารักษาจิตเวชแต่อย่างใดนะครับ
และจากการสอบถามแม่บ้านก็ให้ข้อมูลนะว่าอดีตภูมิกับโจ้นั้น
ไม่ค่อยได้กลับมาพักที่บ้านหลังนี้สักเท่าไหร่ โอ้โหนี่นะฮะ หลายคันนะฮะ
ขณะที่ชุดสืบสวนอีกชุดหนึ่งเนี่ยนะครับก็เข้าไปค้นในห้องพัก
ภายในคอนโดของอดีตภูมิกับโจ้ที่จังหวัดพิศนุโลกนะฮะ
ให้ข้อมูลเกี่ยวกับข่าวพบอุปกรณ์เสพยาแล้วก็ยาจิตเวทบอกว่า
ไม่ทราบว่ามันมีกระแสข่าวแบบนี้ออกมาจากไหนเพราะจากการไปค้นที่คอนโดโดยเฉพาะที่ห้อง
ก็ไม่พบอุปกรณ์การเสพยาด้วยนะฮะ เนี่ยนะครับ
สุดท้ายแล้วคือไม่เจอนะฮะไม่เจออุปกรณ์เสพยาหรือว่ายาเกี่ยวกับจิตเวชไม่มีนะครับ

เรื่องของการแบบว่าดำเนินคดีหลักถึงหลัก ฐานต่างๆ ถูกไหม อืม ใช่ใช่ ใช่แต่สุดท้ายเดี๋ยวก็ต้องไปการไปขึ้นศาลกันก็ต้อง ไปสู้กันตรงนั้น ชัดเจนแล้ว ค่ะ อะ ใช่ไหม